พาไปดูเรื่องราวของพิธีกรรมเกี่ยวกับมโนราอีกหนึ่งพิธีกรรมหน่อย
เขาบอกว่าก่อนจะเข้าสู่การเป็นนายพรานมโนราเนี่ยคนที่จะมาเป็นพรานจะต้องผ่านพิธีกรรมแบบนี้ค่ะ
นี่ค่ะพิธีนี้นะคะเขาเรียกว่าพิธีครอบหน้าพรานค่ะคุณซึ่งเป็นหน้าพรานอะไรอะ

ตัวเอกในเรื่องมโนราเนี่ยแหละค่ะคือพานบุญเนี่ยเป็นตัวตลกในเรื่องมโนราถูกไหม
แต่ว่าถือว่าเป็นครูบาอาจารย์ของมโนราเหมือนกันนะพิธีนี้เขาจะจัดขึ้นในพิธีโนราโรงครู
ซึ่งเป็นพิธีกรรมโบราณของชาวโนราซึ่งเราก็นำเสนอกันไปบ่อยแล้วสำหรับพิธีโนราโรงครูกันไปนะคะ
แต่อย่างนี้พิธีนี้เขาเรียกอีกแบบได้ว่าการออกพรานถวายครูหมอโนรา
ทำขึ้นเพื่อความเป็นสิริมงคลเขาจะให้ครูหมอโนราเป็นคนทำพิธีครอบหน้าพรานให้เท่านั้น
ปกติเราจะเคยเห็นแต่ว่าครอบเซิร์ดโนราให้ กับผู้ที่จะแสดงโนราแต่คนที่จะมาเป็นนายพรานโนราได้ก็จะต้องทำการ ครอบหน้าโนราเอ้ยหน้าพรานด้วย อะฮะ
ถึงจะสามารถเป็นพรานโนรา ใช่แล้วค่ะ นี่แบบนี้ใช่ไหม
ส่วนเรื่องของการออกพรานถวายเนี่ยนะคะใครก็ทำได้แต่ว่าส่วนมากเนี่ยจะเป็นคนที่นับถือครูหมอโนราหรือว่าผู้ที่มีความเชื่อแล้วก็เคยบนบานสารกล่าวเหมือนสืบทอดต่อครูหมอโนรามา
หลังจากทำพิธีครอบเสร็จเรียบร้อยผู้ที่ถูกครอบนะคะจะต้องไปรำถวายครูหมอในโรงโนราคล้ายๆกับรำถวายมือ
นี่เดี๋ยวก็เดินเข้าไปเลย ใช่ซึ่งพรานบุญเนี่ยจะรำด้วยท่าทางที่ไม่เหมือนโนรา แต่ อ้าว
เป็นท่าทางของ ตัวตลกนั่นเอง เห็นไหมคะ ถ้ารำจะไม่แน่นอนเนี่ยจะเหมือนตัวตลกนี่ อ๋อนี่ อ๋อนี่นี่ รำแบบนี้
เหมือนเหมือนเท่งนุ้ยอะคล้ายแบบนั้นนะคะขึ้นอยู่กับความสามารถของตัวบุคคลของพรานแต่ละคน
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งพิธีย่อยในพิธีโนราโรงครูที่เอามาฝากกันนะ
คุณผู้ชมจริงๆมันมีหลากหลายมุมมองหลากหลายพิธีกรรมในนั้นเอามาฝากกันแล้วก็ได้รับความรู้กันไปพร้อมๆกัน
หรือมีข้าวของอะไรที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะพิธีกรรมด้วยนะค่ะ